เมาซิ่งจักรยานยนต์แหกด่านชนตำรวจตัวลอยนี่ขนาดมีป้ายเขียนว่าหยุดแล้วนะ

ชนตำรวจระหว่างปฏิบัติหน้าที่บอกเลย

เมายิ่งหนักชนยังไงไปดูครับ

ตายตายว่า
โอ้โห

นี่เป็นคลิปขณะที่ตำรวจสายตรวจสภศรีราชาครับ
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่บริเวณถนนสุขุมวิทย์
ขาเข้าชนบุรีหน้าที่ทำการสภศรีราชาเลย
ตีหนึ่งกว่าเมื่อคืนของเมื่อวานนี้นะ
คือเมื่อวานนี้ ระหว่างนั้นเนี่ยนายนัทภพ
อายุยี่สิบแปดปีขี่มอเตอร์ไซค์สีฟ้ามุ่งหน้า
เข้าจุดตรวจด้วยความเร็วมาเลย
ตำรวจโบกแล้วโบกให้เห็นแต่ไกลเลยชะลอ
ชะลอชะลอหยุดหยุดหยุดแต่รถดังกล่าว ไม่หยุดฮะ
ใช้ความเร็วครับใช้ความเร็วมุ่งหน้าเข้าจุดตรวจครับ
กระทั่งพุ่งชนสิบตำรวจ
ตำรวจโทชินนุพงศรีแก้ว
อายุยี่สิบหกปีพบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภศรีราชา
ซึ่งยืนเรียกรถอยู่กลางถนน
ร่างท่านนะครับถูกชนตัดล่าง
ลอยก่อนแล้วตกลงพื้น
เพราะดีนะครับท่านมีสติพยุงตัวขึ้นมา
แต่เจ็บแหละ เจ็บแหละ
ส่วนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้

แขนข้อศอกปากแตกเย็บหกเข็ม
เป่า ไม่ต้องไม่ต้องสืบครับ
ดูตาดูตาคุณผู้ชมดูตา
ไม่ต้องไปดูฮะเกินครับ
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็คือปริมาณแอลกอฮอล

ส่วนอาการบาดเจ็บของสิบตำรวจโท

ท่านได้รับบาดเจ็บบริเวณสะโพกด้านขวาลงมาถึงขาขวา
คุณหมอให้อนุญาตกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
โอ้โหท่านขอให้ท่านไม่เป็นอะไรมากนะดีนะ

ทีนี้ก็เลยให้กลับบ้านมาสังเกตอาการบาดเจ็บต่อค่ะ
แต่ถ้ามีอาการอะไรท่านรีบกลับไปหาหมอนะ
โดยมีท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองเข้าเยี่ยม
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือนะครับกระเช้าดอกไม้แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลัง
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจส่วนการดำเนินคดีกับนายนัทพบ
คนขี่รถจักรยานยนต์แหกด่านอ้าวเมาแหกด่านชนเจ้าหน้าที่
คุณดูเอาไว้นะว่าคุณจะโดนข้อหาอะไรบ้าง
เผื่อจะได้ไม่ซ่า คือพยายามฆ่าเจ้าพนักงานครับ โอ้โห
ต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับ
ยังไม่หมดครับ ขับรถในขณะเมาสุราครับ
แล้วก็ยังมีข้อหาอื่นนะครับที่เป็นความผิดฐาน
พรบจราจรอีกฮะนี่แหละครับ
ก็ถ้าเมาก็อย่าขี่ก็อย่าขับนะครับเพราะว่าถ้าเจอด่านตำรวจ
ถ้าคุณไม่หยุดแล้วคุณทำแบบนี้แล้วก็หนักครับ ใช่